ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อหน่อยนะครับ
คดีที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะฮะ
นกท่าล้อนะเป็นนักเลงใหญ่ในพื้นที่เนี่ย
ไปยิงเขาตาย คือตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะฮะจากเดิมในบาดเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
นี่ผู้ต้องหานะครับสพนขาวนำตัวนายรุ่งเจริญนามสกุลจรุมเครือ
ฉายานกท่าล้ออายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายนนชัยเล็กดาราอายุสามสิบหกปีจนเสียชีวิต
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวกลางไร่อ้อยในพื้นที่หมู่สองตะบนทุ่งทองอำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรีนะฮะ
คือมายิงเขาแล้วเนี่ยโอ้โหมีผงมีเผาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดทำแผนตั้งแต่ขับรถยนต์ไปจอดหน้าบ้านของผู้ตาย
แล้วก็กลับรถรอไว้ โดยมีเด็กวัยรุ่นคนนึงมาด้วยแต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะฮะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
นั่งอยู่บนรถนะเด็กเนี่ยจากนั้นก็ลงไปตะโกนเรียกผู้ตายนะฮะนกท่าล้อ
แล้วราดน้ำมันจุดไฟเผารถพอผู้ตายวิ่งออกมาดูเนี่ยใช้จังหวะนั้นยิงใส่เขาจนล้มลง
เผารถเขาที่บ้านก่อน ช่วงระหว่างทำแผนนะครับ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามว่า
รู้จักกับผู้ตายขนาดไหนแล้วปมสาเหตุเนี่ยจริงแล้วมันคืออะไรยังไงกันแน่นะ
ที่บอกว่าถูกปีนเกลียวเนี่ยผู้ตายเขาใช้คำพูดยังไง ถึงว่าปีนเกลียวต้องไปยิงกันตายขนาดนี้
เดี๋ยวลองฟังนกท่าล้อนะฮะที่ตอบคำถามคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา ผมมานั่งกินเหล้าประจำมันสนิทกับผมมากไอ้เด็กคนนี้ ครับ ประจำกินเหล้าด้วยกันทุกเย็น อ๋อไปมาหาสู่กันตลอดคิดไหมว่าจะจะเอากันถึงตายอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรก ตอนแรกไม่คิดหรอกครับ ตอนหลังคืนวันที่สองเนี่ย เด็กเมืองกาญกับเด็กทะเลาะทะเลาะกัน ไอ้นนท์นั่นพูดว่าผมเนี่ยพาเด็ก ค่ะ
ในเมืองมาตีเด็กบ้านเกิดผม แล้วผมไปท่ามันเฮ้ยใครเป็นคนพูดว่ากลัวเด็กทั้งว่าไอ้ตึกเมืองการมาตีเด็กท่าหรอวะ
ไอ้ภูมิเพื่อนผมอะมันบอกเอ้ยกูไม่ได้พูด ไอ้นนท์ก็พูดว่าแล้วมึงจะทำไม
อืมคำนี้แหละใช่ไหม ที่เราไม่โอเค ครับ ครับ
นี่บอกแล้วมึงจะทำไมอย่างนี้เลยโมโหเลยไปยิงเขาตายเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณสุชาดาก็ถามต่อว่ามีอะไรอยากจะบอกถึงผู้ตายไหมนะที่ไปยิงเขาตายเนี่ย
เพราะว่าล่าสุดจากบาดเจ็บสาหัสเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
คืออยากจะขอโทษอะไรเขาไหมนะเพราะว่าเขาก็มีลูกอีกสองคนที่ต้องดูแล
เดี๋ยวฟังนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่ายังไงนะครับ
สุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกนนท์ไหมเพราะว่าตอนนี้เห็นรายงานข่าวบอกว่าเสียชีวิตแล้ว
ไปเกิดใหม่อะน้อง ชาติหน้าเจอกัน

แค้นครับมันก็ดีแต่มันเสียตอนเมา

ญาติญาติเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกขอโทษไหม

รู้ครับ ผมเคยให้อภัยน้องแล้ว
เพราะลูกผมก็เล็กมันก็ลูกเล็กสองคน
ผมเคยให้อภัยน้องแล้ว ครับ
ดูสิฮะคือท่าทีไม่ได้สำนึกอะไรเลย
บอกว่าถ้าจะบอกอะไรก็บอกว่าให้ไปเกิดใหม่นะน้องชาติหน้าเจอกัน
คือคุณไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาชีวิตใครอย่างนี้
จะพอใจไม่พอใจอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เกิดต่อมาเนี่ยเกิดพ้นโทษออกจากคุกมาแล้วไปนั่งกินเหล้า
หรือว่าไปเจอใครยังไงพูดจาไม่ถูกหูไม่เข้าหูยังไง

ท่านผู้ชมครับตำรวจพาตัวไปชี้จุดต่อนะฮะ
นกท่าล้อเนี่ยครับ จุดที่ไปซื้อน้ำมันเบนซินที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ซึ่งมีน้ำมันหลอดขายอยู่นะเขาซื้อมาสองขวด
บอกว่าวางเงินไว้ห้าสิบบาทแล้วก็เอามาเทใส่กะลอน
แล้วเอาไปก่อเหตุไปเผารถที่บ้านของเขาบ้านของผู้ตาย
ผู้ตายเขาตอนแรกเนี่ยเรียกแล้วไม่ยอมออกมานะ
พอเห็นรถถูกเผาออกมาก็เลยยิงใส่เขาเลย
จากนั้นก็พาไปชี้จุดนะที่ซุ่มรอยิงผู้ตายอยู่
เป็นหลังบ้านของเพื่อนคนนึงนะที่ชื่อภูมิ
ผู้ตายไปนั่งดื่มเหล้า แต่ตรงจุดนี้แผนไม่สำเร็จ
เพราะผู้ตายเขาไม่ได้มา นายรุ่งเจริญหรือว่านกท่าล้อ
ก็เลยไปยืมรถยนต์สีดำคันที่ขับไปฮะ
ในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยยืมมาจากเพื่อนอีกคนนึง

ช่วงที่กำลังทำแผนในจุดบ้านตรงนี้นะครับ
ผู้ต้องหานี่ตะโกนฝากบอกญาตินะ
บอกให้ไปขอโทษญาติผู้ตายให้ด้วย
โอ้โห มันจะมีประโยชน์อะไร
บอกให้ฝากไปขอโทษทางฝั่งญาติคนตายด้วย

แล้วไปยิงเขาตายทำไมนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ช่วงระหว่างที่เดินทางไปยังจุดสุดท้ายนะครับ
ภรรยาของนกท่าล้อนี่ที่บอกเดี๋ยวจะให้เมียไปดูให้หน่อย
ค่ะนะลูกของผู้ตายสองคนยังไงไม่ทิ้งหรอก
ออกมายืนโวยวาย นี่ฮะ บอกไหนว่าจะไม่ทำแผนไง
ทำไมตำรวจเนี่ยพามาชี้จุดถึงบ้าน
ไม่ได้ว่าโวยวายอะไรนะโวยวายว่าไหนสามีบอกจะไม่ทำแผน
วันนี้ตำรวจพามาชี้จุดถึงบ้านได้ยังไง
ผู้ต้องหาต้องบอกให้ภรรยาใจเย็นบอกไม่ต้องกังวล
คุณสุชาดาก็เลยถามภรรยาของนกท่าลอนะครับ
บอกว่าเออมันยังไงเออมันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ย เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวสี่โมงไป
ไม่กังวลคนของหนูคนดีหนูมั่นใจ
นี่ เธอบอก ไม่กังวลอะไร
ภรรยาบอกว่าสามีเธอเนี่ยเป็นคนดี นกท่าล้อเป็นคนดีมั่นใจ

พันธุ์ตำรวจเอกมนตรีแตงโตภูมิกับการสพนขาวบอกว่า
เดี๋ยวต้องแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายนกท่าล้อนะครับ
จากพยายามฆ่าเป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วจากบาดเจ็บสาหัส
ที่เหลือก็คือเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนพาอาวุธปืน
เรื่องวางเพลิงเผาทรัพย์แล้วก็เรื่องเสพยาเสพติดด้วย
จากการตรวจสอบหลักฐานที่ใช้ในคดี
มีข้อสังเกตให้เห็นอยู่ก็คือนกท่าล้อเนี่ยใช้รถคนอื่นใช้ปืนคนอื่น
แล้วก็ยังพาพยานไปอยู่ในที่เกิดเหตุขณะฆ่าคนด้วย
ซึ่งตรงนี้ต้องไปขยายผลต่อนะว่ารู้เห็นคนเดียวหรือไม่อย่างไร
หรือมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแค่ว่าพูดผิดหูกัน
ศพของนายนนชัยตอนนี้ญาติญาติรับศพมาแล้วนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าล้อที่อำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี
แน่นอนแล้วครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

แม่ของผู้ตายเองก็ร้องไห้ยังทำใจไม่ได้
แล้วยืนยันว่าจะไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหานะครับ

มาฆ่าลูกชายตายแล้วยังเผารถที่บ้านอีกสามคันเผาบ้านจนพังเสียหายอีก
หลานสองคนที่นายนกท่าล้อทำเป็นตะโกนบอกฝากบอกทางนี้ด้วยบอกไม่ต้องห่วง

แม่ของผู้ตายฝากบอกกลับไปบอกว่าไปรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองก่อไว้เถอะ
หลานของแม่เนี่ยแม่เลี้ยงเองได้
แล้วแม่บอกว่าทีแรกลูกชายที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยก่อนจะสิ้นใจในตอนเช้าวันนี้เนี่ย
วินาทีก่อนที่ลูกชายจะขาดใจ แม่ได้บอกให้ลูกหลับไม่ให้สบายไม่ต้องห่วง

ก็บอกเขาแล้วบอกไปเถอะลูก ถ้าทนไหวก็ทนถ้าทนไม่ไหวหนูก็ไป
ไม่ต้องลูกหลานนี่เดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
แม่ก็ช่วยกันพวกป้าพวกลุงไม่โหติกรรมจะเอาไว้ถึงที่สุด
พอบ้านก็หมดเป็นแถบ บ้านนะคะไปอยู่ไม่ได้เลยอะ
รถมอไซค์ก็สามคันไม่โอ้โหสิบอกเลยเดี๋ยวให้เสร็จงาน สู้ถึงที่สุด
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนที่นั่งดื่มกินอยู่กับนายนนท์ก่อนจะเสียชีวิตนะครับ

ผู้ตายเนี่ยในนนเนี่ยกับ ผู้ต้องหาคือในนกท่าล้อทั้งคู่มีปัญหากันมาตั้งแต่มีนาคมแล้วนะฮะ

เหมือนกับความเห็นทางการเมืองก็ต่างกันด้วย

ก่อนหน้านี้ผู้ตายเองก็เรียกนกท่าล้อว่าพี่ใหญ่
แต่พอเริ่มเห็นไม่ค่อยตรงกันนะ
นายนกท่าล้อก็มองว่าผู้ตายเนี่ยเป็นรุ่นน้อง
ปีนเกลียวไม่เคารพก็เริ่มทะเลาะมีปากเสียงกันถึงขั้นเคยจะยิงกันมาแล้ว
แต่ก็เคยคุยกันแบบลูกผู้ชาย
เคยเปิดใจเคลียร์กันไปแล้ว
ซึ่งเพื่อนของผู้ตายบอกว่า
ในคืนวันนั้นนกท่าล้อเนี่ยพูดกับผู้ตายว่าให้ต่างคนต่างอยู่
เอาแล้วอยู่ดีเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย มาที่บ้านเขาแล้วมายิงเขาตายทำไม ก่อนการเลือกตั้ง มันก็เริ่ม
ว่า ทางไอ้นก ช่วยไฟตรงข้ามอีกเบอร์หนึ่งไอ้คนนี้อยู่เบอร์หนึ่งก็เริ่มมีปัญหากระทบกระทั่งกันตอนเดือนมีนาที่ผ่านมาเคลียร์คนละฝั่งนั่นแหละเลยนี้ก็เกิดทำไว้นั่งกินเหล้ากันทุกคืน
ใช่ไหมเย็นก็มานั่งกินอย่างนี้ก็จะเกิดว่า ไอ้นกเนี่ยก็ทำท่าจะขยับปืน ไอ้ตัวไอ้นนท์เนี่ยก็พวกนี้ก็ลุกฮือเขาใส่ ว่าทำไมก็นกทำไม อะไรอย่างเงี้ย
จากนั้นมาก็เป็นประเด็นที่ว่าไอ้นกก็ตั้งเป้าว่าไอ้นนท์เนี่ยปีนเกลียว ไม่ยอม

มันพูดในหมู่บ้านนานแล้วว่ามันไม่เอาไอ้นนท์ไว้
มันพูดกับคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเนี่ยเพราะว่ามันไม่เอาไอ้นนท์ไว้
แม่หนูน้อยแต่เราก็คิดว่ามันไม่ยิง อ้าวนี่ฮะสุดท้ายนักเลงอย่างนกท่าล้อก็ต้องติดคุกนั่นแหละ